วันนี้รู้ก่อนร้อนหนาวบอกเลยนะ ว่าฝนลดลง

เขาแค่อยากจะให้เราเป็นช่วงเวลาของการเตรียมตัวรับฝนระลอกใหม่สุดสัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์หน้าเลยอะและ
เน้นทางตอนบนของประเทศนะจะเห็นตรงนู้นนะคะจุดสีส้มแดง
ตรงนั้นคือฝั่งตะวันออกของภาคเหนือแถวแถวน่านเชียงใหม่เชียงราย
นอกจากนี้อีสานตอนบนอุดรหนองคายเลย
เช้านี้มีฝนวันนี้ฝนจะเน้นทางตอนบนของประเทศ
บนขนาดไหนบนมากเลยนะคะเพราะว่าร่องฝนเขาถอยหลังกลับไปอีกแล้วค่ะ
ตอนนี้เขาไปอยู่ที่ประเทศลาว และเขาก็ไหลไปไหนไหลไปหาหย่อมฝนที่อยู่ที่ประเทศเวียดนาม
ลักษณะแบบนี้แหละค่ะเขาเป็นปัจจัยเดียวที่ทำให้เกิดฝนในประเทศไทย
และเน้นทางตอนบนของประเทศไทยค่ะ
ส่วนภาคอื่นภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้
วันนี้มีฝนไหมปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดฝน
ลมมรสุมยังคงมีกำลังปานกลางนะคะตอนนี้เขาก็ยังคงทำงาน
แต่ว่าไม่มีเพื่อนมาช่วยไงไม่มีร่องฝนมาช่วย
ก็เลยทำให้กำลังค่อนข้างไม่แรงเท่าไหร่นะคะ

วันนี้ค่ะฝนเกิดขึ้นช่วงเช้าทางตอนบนของประเทศ
สายจนถึงช่วงบ่ายแม้อากาศร้อนไหม
อากาศลักษณะเป็นร้อนอบอ้าวเหนียวตัวกันไปอะค่ะ
อุณหภูมิจะสูงเตรียมร่างกายให้พร้อมด้วยนะคะ
เพราะช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำจะมีฝนกลับมาตก
แถวที่เดิมเลยภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตอนบนนะคะ

เน้นภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนเตรียมรับมือกันด้วยนะคะ
ส่วนภาคอื่นเนี่ยอากาศมันร้อนร้อนขนาดไหนร้อนมากค่ะ
ส่วนเรื่องของคลื่นอ๋อนี่ไงอุณหภูมิมาแล้ว
อุณหภูมิบอกเลยนะว่าช่วงประมาณบ่ายสองร้อนมากอะ
บอกไม่ได้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่เพราะว่าเห็นจากตรงนี้
จะเป็นสีแดงส้มน่าจะร้อนได้จนถึงประมาณสามสิบแปดองศา
ส่วนคลื่นวันนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงทั้งอันดามันและอ่าวไทย
แต่เห็นนิดนึงนะแถวจันทบุรีน่ะ คลื่นแถวแถวฝั่งอะมันก็สูงเหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันไปนะคะใครที่จะไปเที่ยวแถวจันทบุรีนู่นเห็นไหม
ช่วงนี้บรรดาเขื่อนต่างในพื้นที่ภาคกลางเร่งระบายน้ำค่ะ
ก็ต้องให้ทันแหละเพราะฝนตกลงมาไม่หยุดไม่หย่อนเลย
ปรับการระบายน้ำกันตลอด

ปรับการระบายน้ำเพิ่มขึ้นเป็น สองพัน ลูกบาทเมตรต่อวินาที
ช่วงนี้แม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นนะคะ
บ้านเรือนริมแม่น้ำเนี่ยที่ตำบลจำปาหล่อจังหวัดอ่างทอง
น้ำท่วมหมู่บ้านเลยนะเกือบเมตรเนี่ย
ชาวบ้านต้องเอาข้าวของขึ้นสู่ที่สูง
เขาบอกว่าขึ้นแล้วขึ้นอีกขึ้นแล้วขึ้นอีก
เอาขึ้นไปถึงหลังคาบ้านแล้วนู่น
บ้านไหนใต้ถุนสูงหรือบ้านสองชั้น
ยังพออยู่ได้เพราะว่าไปขึ้นขึ้นไปอยู่ที่ชั้นสอง
แต่ถ้าบ้านหลังไหนชั้นเดียวอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
น้ำสูงนะนี่นี่เกือบเมตรเลยนะคะ
เอานี่คือลักษณะผลกระทบที่เกิดจากฝนในพื้นที่ภาคกลาง
แต่เขาบอกว่าภาคเหนือขอใช้คำนี้
ฟ้าหลังฝนงดงามเสมอ
นึกภาพไม่ออกฟ้าหลังฝนเป็นแบบไหน
หันมาดูทีวีกันหน่อยค่ะ
นี่พาไปดูที่ดอยอินถนนค่ะจังหวัดเชียงใหม่
ช่วงเช้าทะเลหมอกเต็มไปหมดเลย
อุณหภูมิกำลังเย็นสบายเลย สิบสอง องศาเซลเซียส
จุดชมวิวกิวแม่ปานช่วงนี้ใครไปก็ประทับใจค่ะ
เพราะว่าเมฆขาวลอยเต็มทุกพื้นที่

แม้ว่าไม่เคยจะไปแตะนะคะบนสวรรค์เนี่ย
เขาบอกว่ามันเป็นประมาณนี้แหละขาวแบบนี้แหละ
แต่ก็ยังคงต้องระมัดระวังฝน
เพราะเขาก็มาเป็นระยะระยะเช่นเดียวกันค่ะ